ความเคลื่อนไหวของเกมอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับจีนนะครับ

ก็ออกมายืนยันว่าเกมการแข่งขันคู่นี้นั้น

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ฝ่ายต่างประเทศแล้วก็โฆษกสมาคมกีฬา

แล้วก็สาพันธ์ฟุตบอลอนาชาติหรือ

ได้ประโยชน์จากการอุ่นเครื่องในเกมนี้

ได้รับรองเรียบร้อยแล้วเหลือฟีฟ่าก็น่าจะทัน
อะไรเอกสารจากจีนก็ครบทุกอย่างก็เหลือ
ฟีฟ่าครับถ้ามีก็จะรีบประชาสัม

เป็นเกมใหญ่อีกหนึ่งคู่แล้วก็

ได้คะแนนสะสมฟีฟ่าเพิ่มมากเลยล่ะครับ